วันนี้เนี่ยทางโฆษกกทมออกมาแถลงนะคะกทมก็จะมีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นนะคะ
โศกบอกเลยว่าอย่าเพิ่งโกรธกันนะสำหรับนักดื่มทั้งหลาย
ตอนนี้เรามาไกลเกินกว่าจะย้อนกลับไปแล้วเราต้องมีมาตรการเข้มข้นขึ้นตามลำดับต่อเนื่องเรื่อยค่ะ
งดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะ
สิบเมษายนไปจนถึงยี่สิบเมษายนในส่วนของกรุงเทพนะคะแล้วก็ในส่วนของต่างจังหวัดก่อนหน้านี้
เขางดกันไปบ้างแล้ว สิบเอ็ด จังหวัด ตอนนี้งดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สิบสอง จังหวัดแล้วค่ะ
ทมออกประกาศฉบับที่หกนะคะเรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว
เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า ขยายปิดเพิ่มเติมไปจนถึง สามสิบ เมษายน
แต่ว่าร้านอาหารหรือเครื่องดื่มที่อยู่ในคูหารถเข็นแผงลอยเปิดได้ หลังเคอร์ฟิลล์นะคะ
เฉพาะขายอาหารและเครื่องดื่มเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นนะคะ นี่ค่ะ
สำหรับร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านที่มีลักษณะเดียวกัน
ก็จะต้องปิดตามเวลาเคอร์ฟิลล์คือสี่ทุ่มถึงตีสี่ต้องปิดนะคะ
นอกจากนี้ค่ะปิดร้านค้าหรือสถานประกอบการขายสุราประเภทหนึ่งและประเภทสอง
ที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายตามพรบภาษีสรรพสามิตหมายถึงให้ขายสุราทั้งร้านขายปลีก
ขายส่งตั้งแต่สิบถึงยี่สิบเมษายนนี้ อธิบายให้ชัดๆแบบนี้ค่ะ
สำหรับประเภทหนึ่งและประเภทสองคืออะไร ใบอนุญาตขายสุราประเภทที่หนึ่ง
สำหรับการขายสุราทุกชนิด ครั้งหนึ่งจำนวนตั้งแต่ สิบ ลิตรขึ้นไป
อันนี้หมายถึงคนที่ได้รับอนุญาตผลิตสุรา หรือร้านขายส่ง ครับอืม
อันนี้เขาก็ห้ามนะคะสองคือใบอนุญาตขายสุราประเภทที่สอง
สำหรับการขายสุราทุกชนิดครั้งหนึ่งจำนวนต่ำกว่าสิบลิตร
เช่นร้านโชว์หวยร้านสะดวกซื้อร้านอาหารในโรงแรมผับ
ดิสโกเทคนี่ก็ห้ามค่ะคือห้ามหมดเลยค่ะ ครับ

จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในกรุงเทพนะคะ
สิบถึงยี่สิบเมษายน ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษก
กรุงเทพหานครบอกว่าได้มีการหารือแล้วก็ประเมินกันแล้วค่ะว่า
ช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะมีประชาชนไปรวมตัวกันไปสังสรรค์กัน
ดังนั้นเราอยากให้สถานการณ์กลับมาให้เร็วที่สุดนะคะ
แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกวันอยากให้ทุกคนร่วมมือกัน
ช่วงนี้กันไปให้ได้นะคะ ประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สองก็คือเป็นการจำแนกว่าขายปลีกกับขายส่งนะครับ แต่ใจความสำคัญของประกาศนี้ก็คือการให้งดจำหน่ายสุรา โดยไม่ให้มีการจำหน่ายสุราทุกๆร้านเลยนะครับ อันนี้คือขอให้ท่านเข้าใจได้ง่ายๆอย่างนี้ แล้วก็ช่วงเวลา
ที่เรางดก็คือตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ก็ต้องขอความร่วมมือให้ทุกๆท่านให้เข้าใจ และก็ให้ความร่วมมือกับเรา เรามาได้ไกลแล้วครับ อีกนิดเดียวเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดี
ดังนั้นให้ความร่วมมือกับเรา แล้วก็ไม่ต้องให้พวกเราทุกคนต้องไปเริ่มต้นกันใหม่นะครับ
นี่ค่ะเรามาไกลแล้วค่ะอย่าไปเริ่มกันใหม่เลยนะคะ
ดังนั้นนะตอนนี้นะคะมีสิบสองจังหวัดแล้วที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
กลนครห้ามตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมถึงสิบหกเมษายน
เชียงใหม่ห้ามตั้งแต่สิบถึงยี่สิบเมษายน
ระยองห้ามตั้งแต่ สามถึงสิบห้า เมษายน
บุรีรำตั้งแต่สองถึงสามสิบเมษายน
มุกดาหารห้ามตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สามสิบเมษายนเลยนะคะ
สุพรรณบุรีเขาห้ามตั้งแต่สี่เมษายนจนถึงสามสิบเมษายน
นครปฐมตั้งแต่สองถึงสามสิบเมษายน
ลำพูนตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเมษายน
ชนบุรีเขาห้ามตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมเป็นต้นไปยังไม่มีกำหนดนะคะ
สุรินทร์ สองถึงสามสิบ เมษายน
เพชรบูรณ์ เก้าถึงสิบแปด เมษายน
และล่าสุดคือกรุงเทพตั้งแต่สิบถึงยี่สิบเมษายน
รวมแล้วสิบสองจังหวัดนะคะ
บางท่านอาจจะบอกว่าเอาแล้วเกี่ยวอะไรกับโควิดสิบเก้า
เขาไม่อยากให้คุณไปมั่วสุมไปรวมกลุ่มนั่นแหละนะ

สงครานก็เหงาก็ซื้อเหล้ามากินกันดีกว่า